สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ

นี่มันคือการลองของกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
คุณจะคุยเรื่องการเมืองใช่ไหม
คุณชูวิทย์ตอนนี้มันมีอะไรร้อนน้อยกว่าการเมืองเหรอคะ?

ฉันเหรอคะเออหนูเปล่านี่คุณอย่าลองของนะ

ตอนนี้เนี่ยนะอยู่ในรัฐาธิปัตย์นะ
คศสามารถใช้มสี่สิบสี่หรือข้อหา มาตราหนึ่งหนึ่ง
คุณรู้จักมหนึ่งหนึ่งหกไหม
ไม่เคยได้ยินเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ยิน

ท่านผู้ชมจะต้องดูเรื่องของการเมือง
เพราะตอนนี้ก็มีผู้ลองของ
คือสี่ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าหรือบริหาร
ถ้าเป็นเรื่องของเอกชนมันวัดกันที่อะไร
วัตถุประสงค์ของเอกชนคือการทำกำไร
ก็วัดผลงานกันได้ในตลาดหลักทรัพย์
ถ้าเกิดบริษัทไหนขาดทุนหุ้นก็ตกอะสิ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุยเรื่องการเมืองเนี่ย
มันต้องคุยกันให้เข้าใจว่า
วันก่อนเมื่อวานใช่ไหมพักเพื่อไทย

ก็ลองของจัดแถลงข่าวครบรอบสี่ปีคอสชแหม

มาลองจริงนะเพราะครบรอบสี่ปี
เขาบอกเป็นสี่ปีแห่งความล้มเหลว
ล้มเหลวเหรอ อะ ไหนล้มเหลวเรื่องอะไร อะ ว่าเขาว่าอย่าง นั้น
พักเพื่อไทยบอกว่าคอสชล้มเหลว
ล้มเหลวเรื่องอะไรครับ
ประการแรกข้ออ้างในการยึดอำนาจ

เมื่อตอนที่คศยึดคอสชยึดอำนาจเนี่ย
มีการบอกว่าแหมมันมีการใช้เสียงข้างมาก
ในการทำให้ไม่เคารพกติกาบ้างละนะ
เกิดความปั่นป่วนมีการประท้วงใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียกว่ามีการเออ
มีม็อบมีความแตกแยกเกิดขึ้นเยอะมากทุกแขนงของประเทศ
เขาก็อ้างยึดอำนาจอันนี้พูดตามพักเพื่อไทยก่อนนะ
สร้างความปลองดองก็ล้มเหลว

แต่เขาก็บอกนะว่าแต่มันก็เงียบสงบเรียบร้อยดีขึ้นไม่ใช่เหรอ เออ อะ
เรื่องทุจริตล่ะคลาสสิกเลย

เขาบอกก็ล้มเหลวอีกพักเพื่อไทยบอก

บ้านเมืองเขาไม่ได้เป็นประชาธิปไตย

นี่เขาอ้างคือเจ็ดข้อล้มเหลว
คือห้านะ
ปกป้องสิทธิมนุษยชนก็ไม่เห็นจะได้เลย
นี่จับอะไรก็ประท้วงห้าคนก็ไม่ได้
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงอะไรก็ไม่ได้
ก็มีตำรวจทหารเข้าไป

อันนี้ข้อที่ห้า

ใช้ผ่านเบิกงบประมาณนี่ก็ใช้เกินตัว
อันนี้ก็เป็นอันที่หกที่เขาว่าล้มเหลว

คือเรื่องนี้เนี่ยคนคือคนพูดมาก่อนหน้า

แล้วมันก็มาเกิดขึ้นจริง
ว่าดูมีแนวโน้มไปในทิศทางนั้นจริง

คือเจ็ดความล้มเหลวที่พักเพื่อไทยลองของ

อ้าวมันจะดีได้ยังไงถ้าพักเพื่อไทยเขาก็บอกว่า
ตอนนี้แหมมันเต็มกลืนแล้วสี่ปีแล้ว

เรามองพูดในมุมมองของพรรคเพื่อไทยก่อน เพื่อไทย
คือทางการเมืองเนี่ยคุณมิ้นมันต้องพูด
สองด้านทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยเข้าข้าง
เอาเราหมุนพักเพื่อไทยก่อนแล้วกันนะ
ทีนี้เสริมให้หน่อยในฐานะที่ผมเคยเป็นนักการเมืองเก่า

แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องเครื่องมือการเมืองเนี่ย
ผมต้องไปเปิดเรื่องก่อนว่าเขาแถลงข่าว

ใช่ ก็คือพลตำรวจโทวิโรธ ค่ะ
เปล่าอินก็ท่านเป็นรักษาการรองหัวหน้าพัก
วัฒนาเมืองสุข
คือชื่อทั้งแปดคนนี้คือคุ้นหูกับประชาชนโดยทั้งสิ้น

คุณจตุรนฉายแสงชูศักดิ์สิรินินกิติรัฐนรนอง
นพดลปัธมะชัยเกษมนิติสิริ
ภูมิธรรมเวชยชัย เวชยชัยทั้งหมดเนี่ย
คือแปดคนจัดแถลงข่าวก็ปรากฏว่าตำรวจมาเสียก่อน
ตำรวจสอนอมักกษันทำไมต้องเป็นมักกษัน

ไอ้พักเพื่อไทยเขาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสนมักกษัน

ผู้ใหญ่บอกนะฮะ
ทั้งแปดคนเนี่ย พอตำรวจสนมักกะสันไป
ก็บอกเฮ้ยตั้งแปดคนมันเกินห้า นะ ค่ะ

ทางพักเพื่อไทยก็คือยืนนั่งแถลงอยู่สามคน
นะฮะนั่งแถลงสามคน ทีนี้ไอ้ไอ้ประเด็นนี้เนี่ย คุณว่าเรียกแขกไหม ความล้มเหลวเนี่ย นะ สมมุติแล้ว กันนะถ้าเกิดความล้มเหลว ที่บอกว่าคสชนี่มาเจ็ดด้านนี้ไม่มีอะไรดี อุ้ย วอนเลยล่ะ
เขาก็ออกมาชี้แจงนะคุณชุวิตว่าก็ถ้าเขาไม่มีอะไรดีเลยอะสี่ปีจะอยู่มาได้ยังไงนานขนาดนี้ล่ะ ทำอย่างนี้
มากไปหน่อยไหมนะเอาไปแล้วกันมหนึ่งหนึ่งหก ยุยงปลูกปั่น ยุยงปลูกปั่นคือข้อหาเนี้ย มาเลยเหรอคะ
ก็เอาไปไว้ก่อนแล้วกันว่าไม่ปรากฏด้วย
ข้อหนึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย
สองเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
สามเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดนะฮะกฎหมายคุก เจ็ด ปี โอ้โหมันหนัก

ม๑๑๖เนี่ยถ้าใครโดนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสารธรรมดานะครับ

มหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยเป็นคดีความมั่นคงขึ้นสารทหารเท่านั้น

ขึ้นสารทหารก็เพราะว่าการข้อมาตราหนึ่งหนึ่งหกนี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง
การสร้างความปั่นป่วนกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ
คุณพูดอย่างนี้คุณแถลงข่าวอย่างนี้
พรรคเพื่อไทย คุณทำให้ประชาชนเนี่ย

เดิมเนี่ยมหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยนะครับ
เดิมเนี่ยจริงไม่มีใครคาดคิด
เครื่องมือทางการเมืองของบรรดาผู้ที่มีอำนาจเนี่ย
ในอดีตที่ผ่านมานะครับก็มี

ออกมาบ่อยเลยล่ะ
ในสมัยของเมื่อปีสักสี่ สี่ สี่ เจ็ด สี่หก สี่ห้า สมัยนั้นเนี่ย
คือในสมัยรัฐบาลทักษิณเขาเขาบอกเขามีปปง
คุณจำ คุณทาริสเพ็งดิตได้ไหม?

ดังนั้นก็เครื่องมือทางการเมืองคุณอาจจะบอก

อันนี้มันเป็นหน่วยงานของรัฐที่ใช้ในการจัดการ

แต่ก็เอาละในช่วงภาวะที่รัฐบาล
แต่ละรัฐบาลมีอำนาจก็มักจะใช้แตกต่างกันไป

เดี๋ยวปิดถนนเดี๋ยวประท้วงเดี๋ยวนั่น
ไม่ต้องทำมาหากินก็มีม็อบแหละ
ในปัจจุบันคุณก็จะเห็นได้ว่ามีอะไร

ใช่นะส่วนม๑๑๖นี่ก็เหมือนกันนะครับ
มหนึ่งหนึ่งหก มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้
ในการเห็นว่าคุณยุโยงปลุกปั่น
ดังนั้นข้อหาแรกโดนก่อนเลย

ชุมนุมเกินห้าคนเอาไปอีก
พรบคอมเอาไปด้วยเพราะว่า
แล้วก็บอกเดิมเนินกิจการพัก
การเมืองโดยยังไม่ได้รับ

ก็หมายความว่าในม๑

หาร เขาหุ้นเสือทหาร

คุณก็ คิดคิดหนักนะคะ

เขาไม่รู้สึกเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นสิทธิอะไรต่าง
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทางคอสชเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ พักสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกัน

คุณลองดูซิข้อความคิดเห็นของประชาชนที่เขาส่งเข้ามามีอะไรบ้าง
เสียงเสียงหนึ่งบอกว่าเบื่อพักการเมืองเก่าแล้ว

อีกเสียงหนึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วอยากเลือกตั้ง

เพื่อไทยก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ก็ไม่เอา

มันยังมีคนดีเหลืออยู่บ้างไหมบ้านเมืองเราเนี่ย
คุณลองหันไปที่การเมืองมาเลเซียไหม?
เพิ่งจะมีข่าวไปเองวันนี้
คุณเห็นไหมว่ามหาเทเนี่ยปกครอง
แต่ต่อมาในอันวาถูกเอาเข้าคุก

นาจีฟนี่ก็เป็นคนของมหาเท

นาจี๊บนี่ต้องหนีหัวซุกหัวสุน
ตอนนี้คลื่นถาโถมมาก

ไม่ใช่ครับในทางการเมืองเนี่ย
มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
อันนี้แปะไว้ที่ข้างฝา

ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
ผลประโยชน์ตกลงร่วมกันได้
ก็เป็นมิตรกันเมื่อผลประโยชน์แตกกัน

ที่พักเพื่อไทยแถลงข่าวเรื่องความล้มเหลวเนี่ย

คำสั่งคอสชชัดเจน

ก็ยังเขาลองของไงครับผม
บอกแล้วว่าลองของยังฝ่าฝืนอีก

ไอ้ที่เขามีการแถลงข่าว

การเป็นพักการเมืองก็เป็นตัวแทนของประชาชน
ใช่เขาอ้างสิทธิ์ในฐานะประชาชนตามรัฐธรรมนูล

เป็นการแสดงความคิดเห็นตามสิทธิของประชาชน
ไม่ได้เป็นกิจกรรมทางการเมืองแต่อย่างใด

เขาเป็นตัวแทนของประชาชนในการทำหน้าที่

คือมันเป็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น

ทีนี้การเมืองเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
ในวันนี้เนี่ยคอสช บอกว่า
คุณว่าผมไม่ดีตรงไหนนะเออนะฮะ

พักประชาธิปัตย์อันนี้เขา พักนี้เขา เขา

เพราะพักนี้เขานักกฎหมายทั้งนั้นแหละ
คุณนิพิษอินทรสมบัติ

นี่ไงผมถูกว่าคณะกฎหมายไง

และที่สำคัญเนี่ยไอ้เรื่องดูดดูดเนี่ย

แต่คุณนิพิษเนี่ยแกพูดอยู่คนเดียว
แกแถลงข่าวแกสัมภาษณ์
แกไม่ได้มาจัดแถลงข่าว
ผมถึงบอกว่าลักษณะอย่างนี้พักเพื่อไทยเหมือนลองของนะครับ
ถามว่ารู้ไหมรู้เพราะตำรวจเขาก็ไปเตือน
แต่เตือนแล้วเขาก็ยังจัดอีก
เขามีเขาจะได้หรือเขาจะเสียอะไร
จากการที่เขาทำแบบนี้จากการลองของแบบนี้คุณชุวิต
คุณก็จะไหมก็คุณอ่านในคอมเมนต์ได้นี่
ก็มีคนเขาเชียร์และมีคนเขาไม่เห็นด้วย
ซึ่งเป็นเรื่องปกติทางการเมืองนะครับ
แต่อีกคนนึงที่วันนี้เขาพูดมาเนี่ย

คำพูดนี้ค่อนข้างที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างนะครับ
ก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะฮะ

ว่าการเมืองเนี่ยมันมีโอ้โหมันมีแสงของการอมหิตอยู่นะ

ผมพูดคำพูดสั้นซึ่งคนอย่างประชาชนหรือชาวบ้าน
ที่ดูรายการไทยรัฐของในรายการตีแสกหน้าเนี่ยเข้าใจ
ผมใช้คำว่าลองของถูกไหมครับ
ทางนี้ท่านพลเอกท่านบิ๊กป้อมเขาบอกอย่างนี้ล้ำเส้น
ถ้าพูดคำว่าล้ำเส้นนี่คุณเข้าใจไหม
คือเนี่ยมิ้นกำลังมานั่งตีความภาพรวมจากสิ่งที่เกิดขึ้น

การแสดงความคิดเห็นนี้คือการล้ำเส้นแล้วเหรอคะ?
คุณแสดงความคิดเห็นเนี่ยแต่นี่ไงแหมผมต้องดีนะที่ผมเขียนไว้
นี่ไงข้อสองไงมหนึ่งหนึ่งหกข้อสองไง
ให้เกิดความปั่นป่วนกระดั้งกระเดืองในหมู่ประชาชนเห็นไหม
ผมบอกว่าแล้วคนดูนี่ไปอีก

ถูกไหมครับในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยม๑๑๖เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอก
แต่หลังเนี่ยหลังจากรัฐประหารเนี่ย
มีการใช้มหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยเยอะนะ
ถ้าคู่กันก็พูดง่ายว่าโดนมหนึ่งหนึ่งหกแล้วผมก็บอก
อธิบายให้ฟังแล้วว่ามหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยคุณต้องขึ้นอะไร

ขึ้นสารทหารเท่านั้นคุณอยากขึ้นสารทหารเหรอ
ถ้าใช้ร่วมกันนี่บ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยเลยไหมคะ?

โอ้โหคือมสี่สี่เนี่ยเป็นเป็นกฎหมายที่
นายกหรือหัวหน้าคอสชใช้หัวหน้าคอสชใช้
ตำแหน่งของท่านพลเอก ประยุทธ์เนี่ย
อยู่ในตำแหน่งสองตำแหน่งด้วยกันคือ
นายกและหัวหน้าคอสช.
การใช้มสี่สิบสี่สั่งการ
เพราะว่าอยู่ในอำนาจของรัฐาธิปัตย์

ไม่มีหรอกครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดจริง

ใช้มสี่สิบสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่า
มีอำนาจเด็ดขาดแล้วนะฮะ
มหนึ่งหนึ่งหกนี่ก็เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่ง
ที่จะจัดการกับพวกที่

เขาบอกว่าล้ำเส้นไม่ดีจริงสี่ปีอยู่ไม่ได้
ไม่ดีจริงเนี่ยสี่ปี รัฐบาลคอสชไม่สามารถจะอยู่ได้หรอก
เพราะอยู่มานานถึงสี่ปีคือสี่ปีเนี่ยก็ครบ
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่

ในอดีตเนี่ยรัฐบาลที่อยู่สี่ปีได้เนี่ย
คงไม่ค่อยมีมีอยู่สมัยเดียวคือสมัยทักษิณในยุคแรกนะครับ
ทีนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องการเมืองเนี่ย
ผมก็บอกแล้วมันเหมือนละครชีวิตนะ
มันต้องมองกันยาวครับมองสั้นไม่ได้ค่ะ
มันไม่ใช่หนังตลกนะฮะแต่ดูการเมืองเนี่ยมันต้องดูกันยาว
เพราะท้ายสุดเนี่ยผมเคยเปรียบเทียบให้ฟังแล้วใช่ไหม
อะไรสิบข้อนะไม่ต้องไปพูดแล้ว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
สวัสดีค่ะ